อย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงนี้ร้อนแต่ไม่ได้ร้อนอย่างเดียวนะ
มีพายุฤดูร้อนมาด้วยนะคะที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
พายุฤดูร้อนพัดถล่มเลยความเสียหายเนี่ยโอ้โหมากมายจริง
และที่สำคัญมันเจ็บค่ะ

เข้ามาก่อน ป้าเข้ามาก่อนแล้วป้า โอ๊ย ไปป้าเข้ามาก่อนป้า
ดูสิคะเนี่ยค่ะต้องเรียกคนเข้ามาหลบเนี่ยค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงพังยับเยินพังหมดเลยอะ
ลมแรงมากเลยนะ ใช่ค่ะแล้วนี่เหตุเกิดที่ตลาดสดเลยนะคะคุณผู้ชม
ตลาดสดเทศบาลอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
แม่ค้าลูกค้าพากันวิ่งหนีตาย
หลังจากเจอพายุแล้วก็มีลูกเห็บด้วย
ถล่มมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ

ข้าวของที่จะเอามาขายมันเสียหาย
กระจัดกระจายไม่มีเหลือ
แผงเนี่ยนะหอบแผงไป
เอาลมเนี่ยพัดแผงพัดร่มเปิดเปลืองกันไปหมดเลย
ทุกคนต้องยอมทิ้งแผงแล้ววิ่งเอาตัวรอดกันนะคุณ
คือท่านอยู่ด้านในในตลาดอยู่ด้านใน
ก็ยังพอทำเนานะแต่อยู่ข้างนอกที่เขาตั้งแผงอยู่เนี่ย

สำหรับบ้านเรือนของชาวบ้านก็ไม่เหลือเหมือนกันคุณผู้ชม
หลังคาสังกษีเนี่ยหูตะเลิศเปิดเปลืองกันหมดเลย

ถึงแม้ว่าคือบางบ้านเนี่ยเขาจอดรถเอาไว้เห็นไหมคุณ

โรงรถไม่รอดเหมือนกันพังเสียหายยับเยินเหมือนกัน
รถก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
นอกจากนี้ที่อำเภอเมืองชายภูมิเนี่ยยังมีเสาไฟฟ้าหักโค้นกว่าห้าต้น
หูคุณขารุนแรงมากเลยไฟดับกันเกือบทั้งอำเภอค่ะ
เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้าน
ได้รับความเดือดร้อนจากพายุในครั้งนี้ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ทางเจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์พื้นที่
แล้วก็เข้าให้ความช่วยเหลือโดยเร็วนะ
เรื่องของภัยธรรมชาติเราก็ฝากเตือนกันแบบนี้ นะครับ ใจค่ะ
เพราะว่าพายุฤดูร้อนมันก็มา